ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าเรื่องราวของหนูน้อยวัยสี่ขวบที่ใครเห็นใครก็ทั้งสงสาร แล้วก็เอ็นดู
ตอนที่คุณครูเนี่ยพาขึ้นรถกลับไปที่บ้าน ครูอุ้มจุดเริ่มต้นของเรื่องเลยล่ะ ครูอุ้มเป็นครูโรงเรียนอนุบาลของน้องเตยนะฮะ ครูอุ้มใช่ไหมคะ
ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไม ลูกศิษย์ ตัวเล็กคนนี้ เดินมา เดินกลับบ้านมาโรงเรียนแล้วมี คุณย่า

ถือไม้คลำอะไรมาด้วยทุกเช้าทุกเย็น ก็ไล่ถามจนรู้แล้วก็บอกอ้าวไหนดูซิ ขึ้นรถมากับครูขอมาดูที่บ้านหน่อย
ก็มาเจอนี่ฮะว่าเด็กนี่อยู่กับคุณย่าแค่สองคน

แล้วคุณย่าก็ตาบอดมองไม่เห็น
แต่ว่าคือคุณย่าของเด็กนะครับ
น้องเตยเด็กหญิงสุธีมนต์จินดาศรีอายุสี่ขวบนะครับ
นักเรียนชั้นอนุบาลสองโรงเรียนมะขามทันตะวัน

หลังจากนั้นคุณครูก็เลยตัดสินใจต้องช่วยเหลือลูกศิษย์นะบ้านช่องความเป็นอยู่ลำบาก

เด็กสี่ขวบต้องดูแลย่าที่ตาพิการมองไม่เห็น
หุงข้าวซักผ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับย่า
ย่าเองก็อยากให้หลานไปโรงเรียน
เป็นห่วงก็เป็นห่วงก็ต้องเดินไปส่งทุกวัน
คุณย่าบอกเมื่อสองปีก่อนเนี่ย
ลูกมะพร้าวมันหล่นใส่หัวแล้วไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่มีสตางค์ตามันก็เลยเนี่ยมองไม่เห็นไปเรื่อย
แล้วก็เป็นต่อเป็นอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันพ่อกับแม่ของหลานเนี่ย
โอ้โห หายไปตั้งแต่ หลานเกิดได้ไม่กี่วันอะ
เขาบอกเขาจะไปทำงานที่ระยองกันแล้วหายไปเลย
ก็ย่าเลี้ยงตั้งแต่แปดวันใช่ไหมไม่ใช่แปด ไม่ใช่แปดเดือนนะ แปดวันฮะไม่ใช่
นี่เห็นไหมติก็ไปที่บ้านนี่เห็นไหมฮะ
เมื่อวานติไปก็ซื้อชุดนักเรียนซื้อรองเท้านักเรียนมาให้กับน้องเตย
เพราะน้องเตยบอกมีอยู่ชุดเดียวอยากได้ชุดนักเรียนใหม่
ทางร้านที่ตัวเมืองที่ติไปซื้อเนี่ย
พอเขารู้ข่าวว่าเอ้าไทยรัฐทีวีจะมาทำข่าวบ้านน้องเตยเหรอ
ฝากมาให้เลยไม่คิดสตางค์ น่ารักจังเลย
นี่เห็นไหมฮะ ทีนี้พอเป็นข่าวมาหลังจากที่ครูอุ้มโพสต์ไปเนี่ย
คนก็ บริจาคเงินส่งเงินมาช่วยเหลือคุณย่ากับน้องเตยเยอะแยะนะฮะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่พอทราบข่าวเขาก็ลงมาดูแลกัน
นะฮะ เงินบริจาคเนี่ย เป็นล้านแล้วนะฮะหนึ่งล้านบาทนะครับ
จนคุณย่าของน้องเตยบอกโอ้โหชีวิตนี้เนี่ยอย่าว่าแต่เงินล้านเลย
เงินหมื่นนี้ยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยได้จับเลยมาเจอเงินล้านคุณย่าตกใจอะ

ใช่ต้องย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ว่านี่ถ้ามีใครไปบอกเอ้ามาบริจาคช่วยเหลือน้องเตยกับย่าเสากันนี่
ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าไม่มีแล้วเพราะว่าเขาปิดรับบริจาคไปแล้วนะ
คุณย่าบอกขอปิดแล้วฮะ

คุณย่าแกบอกแกเกรงใจคนบริจาคค่ะ

เพราะบ้านช่องที่แบบโอ้โหมัน
มันพังเสียหายเป็นสังกษีล้อมแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลให้
คุณย่าเสาบอกว่าเวลาฝนตก

ย่าต้องเอาผ้าห่มเนี่ย มามาห่มร่างมาห่มตัวไว้

ก็คือห่มกันอยู่ในผ้าห่มสองคนย่าหลาน
ถ้าจะเปียกคือให้เปียกย่า แต่หลานไม่เปียก

อย่างนั้นเลยแต่นี่ตอนนี้ก็คนมาช่วยกันเต็มแล้วใช่ไหม
ทำกลางความสงสัยว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยนี่สี่ขวบใช่ไหม

ปีที่ผ่านมา ไม่มีผู้นำชุมชนไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรในพื้นที่
ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอเจอชีวิตที่มันยากลำบากขนาดนี้ของสองย่าหลานเลยเหรอ

ย่าบอกเท่าที่รู้คือลูกชายกับแม่ของเตยหลานสาวนี่ไปทำงานอยู่ระยอง
ทำไมขาดการติดต่อไปเลยเป็นตายร้ายดีอย่างไร

ถ้ายังอยู่แล้วทำไมไม่ติดต่อเลย
ย่าบอกไม่ได้ส่งเสียอะไรมาเลยย่าใช้แค่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับเบี้ยคนพิการ
เดือนหนึ่งก็พันกว่าบาท ที่คอยยังชีพ
เนี่ยท่านผู้ชมครับ เมื่อวานเนี่ย หลายคนก็ส่งข้อความมาคุยกันนะ
บอกอุ๊ยนี่ถ้าเกิดเขารู้ว่าลูกสาวกับแม่ได้เงินบริจาคเยอะแยะ
จะกลับมากันไหมจะติดต่อหรือเปล่า
ญาติเยิดที่จากที่ตอนแรกไม่มีนี่จะมีญาติเพิ่มขึ้นแบบกระทันหันฉับพลันเลยหรือเปล่า
นี่เห็นไหมล่ะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดนะฮะ พ่อของน้องเตย
พ่อน้องเตยเหรอคะลูกย่าเสาเหรอคะ
ลูกชายของย่าเสานี่ฮะ
เขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย เขาไม่เคยทิ้งลูก ค่ะ
ตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่ระยองจริงแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ซื้อของส่งกลับไปให้ลูกสาวที่บ้าน

อยู่ตลอด อันนี้ที่คุณพ่อของน้องเตยบอกกับทีมข่าวของเรา
นะ เขายืนยันว่า แม่ของเขาเนี่ยคือย่าของน้องเตยเนี่ย ค่ะ
ก็อยู่กับพ่อนะ คืออยู่กับปู่อะ เราก็ผมก็พยายามถามนะ เฮ้ยเอาให้
แน่นะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่นะ เออ คือ งงนะ
ยืนยันว่าอันนี้คือพ่อของน้องเตยเขาบอกอย่างนี้นะ ว่า ค่ะ
พ่อของเขาเนี่ยยังอยู่กับแม่ก็คือปู่อะยังอยู่กับย่าน้อง
เตย คือคนนี้ที่เราทำลูกศรชี้คนนี้ โดยมีหลานชายซึ่งเป็น
ลูกของพี่ชายอีกคนนึงเนี่ยดูแลพ่อกับแม่อยู่ ทีนี้ที่เขา
ปรากฏตัวออกมาเนี่ยเขาบอกเขาต้องการชี้แจงความจริงในมุม
ของเขา ว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้งลูก ไม่ได้ ชี้แจงเฉยใช่ไหมคะ
ทอดทิ้งพ่อกับแม่ไม่ใช่ว่าโอ้โหปล่อยลูกไว้กับแม่แล้วแบบ
ไม่เหลียวแลเลยแล้วที่ออกมาพูดไม่ใช่ว่าโอ๊ยรู้ว่าตอนนี้
พ่อกับแม่รู้ว่าลูกสาวกับแม่เนี่ย มีเงินบริจาคเยอะแยะเลย
ต้องปรากฏตัวซะหน่อย ไม่ใช่นะฮะถามว่าอ้าว แล้วทำไมคุณย่า คุณ
ย่าเสาบอกว่าอย่างนี้อะ อันนี้พ่อของน้องเตยเขาอ้างไว้
อย่างนี้นะ เขาบอกว่า แม่จำผิดหรือเปล่า แม่จำผิดหรือ
เปล่าว่าเตยอะ คือลูกของลูกชายอีกคนนึงพ่อแม่เนี่ยมีลูกชายอีก
คนหนึ่งที่หายไปแล้วไม่ติดต่อแม่เลย ตอนนี้แม่อายุเยอะแล้ว
จำผิดหรือเปล่าว่าเตยเนี่ยเป็นลูกของลูกอีกคนนึงแต่
เตยเนี่ยคือลูกของเขาที่เขาส่งข้าวส่งของมาตลอด แม่แม่
จะจำหลานผิดอ่าอย่างนั้นเลย คือคุณพ่อของน้องเตยชื่อคุณ
ศักดิ์สยามนะฮะคุณศักดิ์สยามชื่อเล่นชื่อเอนะครับ อ่า ค่ะ
ก็บอกกับเราทางโทรศัพท์นะ บอกว่าตัวเขาก็ยังไม่ได้เลิก
กับเมียนะเขากับเมียเนี่ยเขาก็มาทำมาหากินกันที่ระยอง
แล้วก็เลี้ยงลูกเนี่ยตั้งแต่ลูกเกิดอยู่ที่บ้านที่บุรีรำ
เนี่ยที่อำเภอห้วยราชตำบลตาเสาเนี่ยนะ จนลูกอายุเก้าเดือน
นะ ข้อมูลตรงกันข้ามกับที่ย่าเสาเล่าแบบ ทุกอย่างเลยนะเนี่ย
แล้วพอมีสถานการณ์โควิดเขาตกงาน
พอลูกเกิดเนี่ยตอนเลี้ยงลูกจนเก้าเดือน
แล้วโควิดเขาตกงานเขาถึงกลับไปบ้านที่บุรีรำไม่ไม่
ไม่ใช่ว่าอยู่ที่บุรีรำจนเลี้ยงลูกจนเก้าเดือน
ลูกเนี่ยเขาเลี้ยงจนลูกเนี่ยอายุถึงเก้าเดือน
แล้วเจอโควิด ก็เลยกลับไปอยู่กับแม่ที่บุรีรำเอาลูกไปด้วย ตกงาน
แล้วก็ฝากลูกไว้กับแม่
เพราะฉะนั้นเขาขอยืนยันว่าเขาฝากเตยไว้กับย่าเนี่ย
ตอนเตยอายุเก้าเดือน
แล้วเขาก็กลับมาทำงานกันใหม่ที่จังหวัดระยอง
ซึ่งเขาก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนซื้อเสื้อผ้าส่งมาให้ลูกแทบทุกเดือน
แต่ยอมรับว่าไม่ได้ส่งเงิน
แต่ส่งข้าวของเครื่องใช้มาให้นี่
อันนี้ในมุมของพ่อของน้องเตยเขาบอกอย่างนี้นะ ค่ะ

ทางพ่อของน้องเตยเนี่ยคุณศักดิ์สยามเนี่ย

เราก็ถามว่าไหนมันมีหลักฐานตรงไหนยืนยันได้บ้างว่าเออไม่ได้ทอดทิ้งลูก
เขาบอกเขาอัปเดตเรื่องราวของลูกสาวเขาผ่านเฟซบุ๊ก อยู่เรื่อย
เป็นเฟสที่ใช้ชื่อลูกของเขา ชื่อน้องเตย
ส่วนเฟซบุ๊กส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาก็มีคลิปวีดีโอยืนยัน
ตอนลูกสาวอายุสองขวบเขายังโพสต์เอาไว้ หก กุมภาพันธ์ สองพัน
แปลงฟันอยู่ที่บ้านย่านั่นแหละ
ตอนนั้นลูกก็หัดซักผ้า
เหมือนกับที่หลายคนเห็นในวันนี้เนี่ย
นะ เอ๊ะคลิปมีเสียงไหม
ก็อายุประมาณสองขวบถูกไหมคะ สองขวบ นี่ ใช่เขาบอกเนี่ยตอนสองขวบ เขาก็ ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเขาก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เขาอยู่เลย
แล้วเขาก็วีดีโอคอลคุยกับลูกสาวอยู่ตลอด

ยังไงนะคะสอนให้ลูกซักผ้าด้วยตัวเองสองขวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังฟังตรงนี้หน่อยซิมี

จะได้ดูว่าใครเป็นคนถ่ายแล้วมีเสียงใครบ้าง
คือเราอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนถ่ายใช่ไหม

หรือย่าถ่ายส่งไปให้ อ่า
และเซฟไว้ เนี่ย
เขาก็บอกว่าเนี่ยเรา
เขาบอกเขาก็อัพคลิปลูกเขาอยู่เนี่ย
วีดีโอคอลคุยกับน้องเตยตลอด

ที่เขาไม่ได้วีดีโอคอลไปคุยกับลูก
เพราะว่าเขาติดขัด

เขาก็เลยไม่มีเงินเติมพวกไอ้

ก็เลยเล่นเน็ตไม่ได้ก็เลยติดต่อกันไม่ได้ผ่านทางโซเชียลอะเนาะ
เอาลองฟังเขาหน่อยฮะ ผมผมพี่มาดูพี่ค่อยมาดูในแชทผมได้ผมโทร
หาลูกเกือบทุกวันแต่เพิ่งมาตอนที่เดือนเนี่ยผมไม่ได้โทรหาน้อง เพราะว่าไอ้พอดีพอดีเน็ตมันไม่เติมให้ อืมโอเคอยากให้เราได้กลับมาบ้านบ้างไหมครับ ผมกลับแทบทุกเดือนพี่ เรากลับแทบทุกเดือนเลยใช่ไหมเราเรา อย่างเรื่องเงินทองเราส่งให้ให้กับทางลูกเราเราใช้บ้างไหมครับ ให้ใช้มือ ถือเราจะ อะไร อ่าฮะ ใช่ครับ เรื่องเงินนี่ผม ผม ผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยได้ส่งให้แก ตั้งแต่ตั้งแต่หลังโควิด
มานี่แทบจะไม่ค่อยได้ส่งเลยผมน่ะเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องอยู่ที่บางบอนห้า จนน้องอายุได้เก้าเดือนผมเอามามาฝากเลี้ยงไว้กับแม่ นี่คือสิ่งที่เขาบอกกับเรา
ทางโทรศัพท์นะฮะ ค่ะ

มีลูกชายคนโตอีกคนนึงเป็นพี่ของน้องเตย
แต่ฝากยายเลี้ยง ก็คือแม่ของแม่ แม่ของภรรยา แม่ของภรรยา
ลูกชายเนี่ยฝากยายเลี้ยงส่วนลูกสาวเนี่ยฝากย่าเลี้ยง
พ่อของน้องเตยเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูคลิปเสียงอีกทีนึง
แล้วก็อ่านตัวหนังสือไปด้วยนะครับ
มาดูในแชทผมได้ผมโทร หาเขาเกือบทุก วันแต่เพิ่งมา ตอนสิ้นเดือนเนี่ยผม ไม่ได้ โทรหาเขา คือ ที่ เรา ได้คุยกับเขา เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ย ติดต่อ มาหาแม่ในวันนี้ อื
ติดต่อหาคุณย่าเสา ว่าทำไม ข่าวมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
เขาไม่ได้ทอดทิ้งอะไรอย่างนั้นนะ
ทุกผู้ชมครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาบอกกับเราในวันนี้นะ
บอกกับผู้สื่อข่าวนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันต้องรอฟัง
แล้วก็รอพิสูจน์ความ จริงกันต่อ ไปว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง กันแน่ ผมยอมรับว่าผมก็ได้ส่งให้แก อ่าฮะ แต่
เขาไม่ได้ทอดทิ้งลูกจริงไหม เขาไม่ได้ทอดทิ้งแม่จริงไหม
หรือที่เขาบอกว่าแม่เขาก็ยังอยู่กับพ่อนะพ่อเขาก็ยังอยู่นะปู่อะปู่น้องเตยยังอยู่นะ
เดี๋ยวขอตรวจสอบให้ชัดหน่อยว่าเออจริงไม่จริงอย่างไร
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันต้องเอา ข้อมูลมา ยันกัน นะฮะส่วนใหญ่ผม เกือบทุกวันแต่เพิ่ง
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณไกด์ธนกร ไปที่ระยองนะฮะ อืมโอเคอยากให้
เพราะเมื่อกี้เนี่ยเป็นการคุยทางโทรศัพท์ใช่ไหมเราอยากเจอตัว
ไปหาเลย ตามข่าวเนี่ยบอกอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ที่ห้องเช่า
แต่ไปถึงก็คุณพ่อน้องเตยเขาบอกเขาไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมแล้ว นะ
เขาก็พูดตามที่เขาได้ ชี้แจงผ่านทางโทรศัพท์ไป
ชาวบ้านในพื้นที่ระแวกแถวนี้ที่ระยองบอกว่า
นายศักดิ์สยามเคยพาลูกสาวก็คือน้องเตย มาที่ระยองเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนั้นมากับลูกชายคนโตพี่ของน้องเตย ซึ่งอายุห่างกันสักประมาณสองปี ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว่าส่งเสียไม่ส่งเสียทอดทิ้งไม่ทอดทิ้ง
ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกเขาก็ไม่รู้หรอกแต่เอาเป็นว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
เขาก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหน่อยนะครับ
ก็เลยต้องเอาลูกสองคนไปฝากย่าคนหนึ่งฝากยายคนหนึ่ง
เอ้าถามย่าเสาดีกว่านะฮะย่าเสานะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราไปถามย่าเสาย่าเสาบอกว่าตอนนี้ดีใจมาก
ที่มีความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนเข้ามานะเงินบริจาคต่าง
เดี๋ยวจะเอาไปปรับปรุงบ้าน ให้มันมีความปลอดภัยมากขึ้น
กันฟ้ากันฝนได้ดีขึ้น หลานสาวก็คือน้องเตยเองก็ดีใจนะ ที่ชีวิตความเป็นอยู่จะได้
ดีขึ้นไม่ต้องลำบากลำบล เรื่องที่ลูกชาย คือพ่อของ น้องเตย
บอกมาว่าผมไม่เคยทอดทิ้งลูกนะแม่ ผมเลี้ยงลูกจนถึงอายุเท่านั้นเท่านี้
เอามาฝากแม่ซื้อของส่งมาให้ตลอด
คุณย่าเสายืนยันนะฮะ ยืนยันเหมือนเดิมยืนยันคำเดิมว่า
ไม่เคยได้รับการติดต่อจากลูกชายคนนี้เลย
หนูก็มีเงินเรียนด้วย ไม่เคยติดต่อเลย
แล้วเขาเคยซื้อของมาให้ไหม ไม่ ยายตานี่ก็รู้
ตลอดเลยไม่รู้แต่กี่ปีมาแล้วไม่เคยได้เลย
ตั้งแต่ คลอดได้กี่วัน จ้า คลอดได้กี่วัน
คลอดได้สี่เอาแปดวันก็เอามา

มันมีช่วงที่ พ่อของน้องเตยเนี่ย โทรไปหาคุณย่าเสา ค่ะ มีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคุณครูนะดูพ่อของน้องเตยโทรไป
หาย่าเสา นะฮะ เพื่อ คือวันนี้เขาโทรไปเพื่อจะบอกกับแม่เขาว่าให้แม่
เนี่ยพูดตรงแต่ย่าเสาก็ยืนยันว่าทุกสิ่งที่พูดไปเนี่ยคือ
ความจริง ย่าเลี้ยงหลานตั้งแต่อายุแปดวัน แต่ตัว พ่อน้องเตยก็ยืน
เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวความจริงมันก็ปรากฏแล้วนะ ถ้าเกิด พ่อเขาพูด
จริง นะ แต่แม่ตอนนี้หลายคนก็ เป็นห่วงว่าเออยังไงให้หน่วย
งานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูเรื่องเงินทองหรือว่าสิ่งของบริจาค
ต่างให้กับน้องเตยแล้วก็คุณย่าหน่อยกันแล้วกัน คุณครูนะ
ครับคุณครูบอกว่าที่พ่อของน้องเตยบอกว่าติดต่อมาเนี่ยไม่
เคยติดต่อเลยนะฮะ ตอนนี้พอทราบว่ามีความช่วยเหลือหลั่งไหลเข้า
มาครูก็ดีใจ ส่วนอาการตาของคุณย่าเสานะครับที่มองไม่เห็น
คุณหมอมาดูให้แล้วนะครับ คือยืนยันว่า ไม่น่าจะกลับไปมอง
ได้เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวจะจัดทีมแพทย์เข้ามาดูแลให้อันนี้เรื่อง